กวนกีฬา
โหแข้งผมเรียกทำงานได้ไม่เต็มที่เลยเนี่ย

พี่ชอบเลยกัน

ใครจะส่งข้อความ มา ด้วน

ครับผม ในการทดลองออกกำลังกายกันไปนะครับ
มาดูช่วงนี้กันดีกว่านะครับเป็นช่วงปฏิทินกีฬานะครับ

ไปดูกันค่ะว่าสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างจัดไป

มาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอเพียบเลยล่ะครับ
เริ่มกันที่วันนี้เวลาบ่ายสองโมงพบกับศึกยอดมวยไทยรัฐ รับรองว่ามัดเท้าเข่าศอกมันเขย่าจออย่างแน่นอน ด้านแฟนนักตบลูกยางไทย
ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจกันนะครับ
เพราะเย็นวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที

อย่าลืมส่งกำลังใจไปให้นักตบลูกยางชาย

ส่วนรอบชิงชนะเลิศก็จะแข่งขันกันในวัน

ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
และมามันกันต่อกับการแข่งขัน

ครั้งที่เก้าระหว่างเอกตะวัน

ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ขอกิน

แน่นเปรี้ยตึงปัง
ฟิตเปรี้ยปุ๊บปั๊บเหมือนเดิม

ตัดสินใจถูกๆผิดๆในการเชียร์ด้วยกับ

ถูกเหรอแต่ชื่อมันแบบ ไม่รู้อะ
ช่วงอะไร หอยชี้เป้า
หอย ชี้เป้า

ต้องเป็นแว่นตางูจงอางของข้า

ได้เปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่ามีทีมชาติไทยครับ
คุณเจษฎาพร เจษฎาพรชูเดช ผมนึกผมนึกถึงคุณติ๊กเจษฎาพร เจษฎาอะไรนะ ชูเดชนะฮะคุณ เจษฎาชูเดช ชูเดช

นี่ถือว่าเป็นศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับ

ก็มีนักเตะแซมบ้าบาซิลอยู่หนึ่งท่านนะฮะ

เหมาะมากสำหรับการที่จะเตะฟุตซอลนะฮะ

ข้อเท้านี่คุณเคยเห็นเขาไหม?

สนุกแน่นอนเพราะความสูสีอะไรต่างแน่นอนนะฮะ

หกเจ็ดหมายถึงว่าราชนาวียิงเจ็ด
ยิงหก โอ้ยิงกันเยอะขนาดนั้นเลย ใช่คุณเจษ

เจษฎาพรผลดีเนี่ยเขายิงให้

แต่ส่วนบาซิลเนี่ยนะฮะฟานซิโก้

ผมบอกได้เลยว่าคู่นี้จะต้องประจันหน้ากัน

โอ้โหเดี๋ยวโดนขอบเตียงอะไรก็อีก ไม่ใช่สิ

ครับผมการใส่นวมแบบนั้นมันธรรมดาไป

คุณเคยเห็นแต่นักบอลเตะลูกไซส์

เราใส่นวมกันทำไมเรายังไม่บอกครับ

คุณผู้ชมครับสิ่งที่เห็นนี้ใช้ประโยชน์ทั้งหมด
นวมนี่ลูกบาสแบบนี้

เรามีการทำการเสิร์ฟแบตมินตันนะครับ

มาถึงเฉลยของคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

พี่หอย พี่เดี่ยว และน้องพีชชี่
ใครจะตีลูกขนไก่ลงตะกร้าเป็นคนแรก
พร้อมเหตุผลตอนนี้ก็ถึงเวลาไปลุ้นกันแล้วล่ะครับ

ตีลูกแรกก็พลาดซะแล้วโธ่

โถโถโถโถลูกแรกก็พลาดเช่นเดียวกันล่ะครับ
กลับมาที่น้องพิชชี่อีกครั้งครับเธอยังคงเสิร์ฟอย่างใจเย็นใจเย็น
จากนั้นก็อ้าวอ้าวลงตะกร้าไปอย่างสวยงามเลยล่ะครับคุณผู้ชม
สรุปว่าเกมนี้น้องพิชชี่เป็นฝ่ายชนะครับ
เพราะเธอสามารถตีลูกขนไก่ลงตะกร้าเป็นคนแรก
ส่วนผู้โชคดีสามท่านที่ได้รับเสื้อยืดเป็นของรางวัลจากทางรายการ
สามารถเข้าไปดูรายชื่อได้ทาง เฟซบุ๊ก กวนกีฬาหลังจบรายการนะครับ
โอ้ หมั่นไส้เหลือเกิน
ถ้าอย่างนั้นผมขอท้าเลยนะวันนี้ผมขอท้าบ้าง ครับ
เราไปชกมวยกันมาใช่ไหมไปชกมวยกันมาซ้อมมวยกันมาดังนั้นเนี่ยนะฮะ
ผมขอผนวกสองกีฬาเข้าด้วยกัน

มันกีฬาเราสองอันมีอะไรบ้าง
ผนวกกัน บาสกับมวย มวยกับบาส

เราจะเล่นกีฬามาร์ช

ถึงเวลาร่วมสนุกทายผลกับทางรายการกันแล้วนะครับ

ในเกมใส่นวมชูดบาสระหว่างพิธีกรของเราทั้งสามคน
ใครจะชูดลงเป็นคนแรก
เหตุผลของใครโดนใจทีมงานมากที่สุด

เสื้อยืดจากทางรายการจำนวนสามรางวัล
ประกาศผลวันเสาร์หน้านะครับ
คุณผู้ชมทายเข้ามาเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับผม

เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้มันไม่มีทางอยู่แล้ว

วันเชงเม้งไม่มีหนเดียวหรอก

ปี

วันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็มา

ยัง ยังมีผู้หญิงประเภทนี้อยู่ในโลกเราด้วยเหรอครับเนี่ย

พูดแล้วผมจะอ้วกนะผมบอกตรง ผมพูดแล้วผมผมก็คลื่นไส้อาเจียน
มากเลยนะฮะ ครับผม เดี๋ยววันนี้หมดเวลาแล้วครับ

เล่นเกมร่วม สนุกชิง ของ รางวัลอย่าลืม อย่าลืมเล่นเกมร่วมสนุกชิงของรางวัลค่ะอย่าลืมนะ ฮะอย่า ลืมอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมตัวตัวดีกว่า ครับผม